เมาซิ่งซุกยาบ้าเสพยาแหกด่าน

โดนจับเป่าแอลกอฮอลสองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้กลายเป็นคารวาสแล้วเพราะถูกศึกแล้วนะครับ
หลวงปู่เดือนชัยถูกควบคุมตัวไว้แบบนี้แหละคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่ตำรวจภูทรนิคมคำสร้อย
จังหวัดมุกดาหารเข้ารวบตัวเลยนะฮะ
หลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยหรือว่าพระหลักชัยสร้างสุระ

ควบคุมได้ในพื้นที่บ้านคำอาหวน
บริเวณหน้าป้อมยามสพนิคมคำสร้อย
ซิ่งหลบหนีมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองมุกดาหารนะฮะ

ตำรวจขับรถยนต์ไล่ล่าไป
จนกระทั่งถึงบริเวณหน้าตลาดตำบลคำอาหวน
สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพัก

พบยาเสพติดเป็นยาบ้าเนี่ย

เม็ดนะฮะอยู่ในกระเป๋าอังสะ

ตรวจไปมาแอลกอฮอล์สองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

โอ้โหสองร้อยกว่าเนี่ยนะ หนักนะฮะ

ซ่อนไว้ในกล่องลูกอมด้วยนะฮะ
จากนั้นตำรวจนำตัวหลวงปู่เดือนชัย

ทำการศึกครับแล้วก็นำตัว

เสื้อสีเหลืองออกมาแล้วเพราะว่าเป็นคารวาสครับ

พามาสอบสวนอีกรอบหนึ่ง

หลังทำการศึกอดีตพระเดือนชัยแล้ว
ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำการสอบสวนผู้ต้องหาเลยนะฮะ
เพราะว่าโอ้โหเมาสิครับ
เมาทั้งแอลกอฮอล์และเมายาด้วยหรือเปล่า

พร้อมกับส่งตัวไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร

มียาเสพติดยาบ้าไว้ในครอบครอง

เมาแล้วก็ขับแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรด้วยนะครับ
คุณผู้ชมหลวงปู่เดือนชัยเป็นใครแหมถ้าย้อน

แล้วก็ไปทำพิธีที่บ้านกอก

จนชาวบ้านเอาเลขเนี่ยไปตีจนถูกลอตเตอรี่กันเยอะเลยแล้วก็สื่อวิญญาณ
จนมีคำสั่งให้คณะของคณะสงฆ์มุกดาหาร

เพราะว่าประพฤติไม่ควรแสดงตนสื่อวิญญาณ

รวมถึงผิดพระธรรมวินัยแล้วก็ผิดระเบียบคำสั่งด้วยนะครับ
จากพระดังคราวนี้กลายเป็นพระเสพยาบ้าแล้วก็ถูกจับศึกแล้วนะฮะ